คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันต่อนะคะต้องบอกว่า
เรื่องการศัยกรรมยุคนี้เป็นเรื่องปกติแล้ว
ผู้หญิงก็ทำได้ผู้ชายก็ทำดีค่ะ
อย่างล่าสุดที่เราได้นำเสนอข่าวไปหลายคนไปทำศัลยกรรมมานะคะ
อย่างน้ำหม่ำไงแกก็ไปแก้ตามาที่แกตาตกอะคุณผู้ชม

เพิ่งกลับมาจากไปดึงหน้านะคะที่เกาหลีค่ะ
ขณะที่นะคะปลายปีลุงรงเนี่ยค่ะ

พี่ตีบอกเลยพี่เข็ดแล้วไม่กล้าทำแล้ว
อะไรรู้ไหมคุณผู้ชมดูที่ตาของพี่ตีก่อนค่ะ

แต่ปรากฏว่าหางตามันชี้โดเด่

อยากทำบ้างไหมครับไม่ไม่ถ้าเกิดเราจะทำก็คือเหมือนแค่เอา
เคยไปทำแล้วบอกหมอเอาแบบฉีดให้มันธรรมชาติหน่อยนะ
หมอทำมาชี้อย่างนี้เลยคิดดูดิ
แล้วจริงคืออย่างนี้พี่ตีเป็นคนที่มีละครเยอะใช่ไหมคะ
ฉันก็ไปตามดูละครเรื่องก่อนอันนี้ของพี่ศรี
คือมันชี้จริงคือแกรับบทอะไรนะข้าวเหนียวอะไรนะ
ละครอีสานเรื่องหนึ่งแล้วแกยิ้มกับเพื่อน
ไม่ได้คือตายอย่างนี้แหละ ใช่แล้วแกก็บอกว่าไม่ได้เลย เป็นอาตีเลยนะ
หน้าไม่แสดงอารมณ์นะคะแต่ว่าก็เป็นความชอบส่วนตัวของแต่ละคนน่ะนะ
แล้วแต่คนแล้วแต่ความชอบว่างั้นเถอะเนาะ